ต่อด้วยเรื่องของหมานะคุณผู้ชมจะบอกว่าเรื่องนี้สะเทือนใจคนรักหมาอย่างแน่นอน

คือเหตุการณ์เกิดที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
เพื่อนบ้านไปเห็นคนกำลังเลี้ยงหมา
ปรากฏว่าสิ่งที่ทำคือทั้งทุบทั้งตีมันทารุณมันนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้แอบถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเอาคลิปนั้นมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เขาก็เลยลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้วนะคะ
พาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
สะเทือนใจนะเอาจริงมันเจ็บปวดมันเหมือนเข้าไปในหัวใจ
คนที่เขารักหมาคุณ

เป็นเพื่อนบ้านที่แอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาคลิปนี้มาโพสต์
เธอขึ้นแคปชั่นระบุบอกว่าคนข้างบ้านเอาหมามาตีซะเกือบ
ตายเลยเอาน้ำราดอีกเราก็ไม่รู้ว่าเสียงหมามันร้องจะขาด
ใจมาจากตรงไหนลูกสาวตามเสียงร้องจนกระทั่งไปเจอว่าเพื่อน
บ้านเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของหมาเนี่ยกำลังตีหมาเลยสงสาร เอ๊ะก็ตั้ง
คำถามว่าไอ้คนที่ทุบตีเนี่ยใจมันทำด้วยอะไรนะคะเขาเลยตัดสิน
ช่วยแชร์กันออกไปนะคะจนกระทั่งคลิปนี้มันไปเตะตาต้องใจของ
จากนั้นเริ่มปฏิบัติการทันทีค่ะช่วยเหลือหมาช่วยเหลือหมาที่ถูก
ทารุณในคลิปนะคะกระทั่งช่วงดึกที่ผ่านมาทางทีมงานของกลุ่ม
รินเลยคุณค่ะออกมาค่ะออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวแล้วก็รีบนำ
ตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่ใกล้เคียงที่สุด เพื่อช่วยชีวิตเป็น
การด่วนแต่เนื่องจากว่าน้องหมาเนี่ยมันอาการค่อนข้างหนักนะคะก็
เลยต้องมีการนำตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสัตว์สัตหีบที่มี
เครื่องมือการรักษาดีกว่าจนประมาณเกือบเที่ยงคืนเศษที่ผ่าน
ขีดอันตรายแล้วนะคะ น้องพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ยังคงต้อง
รักษาตัวต่อเพราะอะไรคุณค่ะเวลาใครไปจับน้องใกล้นะโดย
เฉพาะมือคนนะน้องจะมีอาการสะดุ้งภาวะ เออแบบ เนี่ยตัวสั่นตลอดเวลาเลย
นี้ค่ะคือมันกลายเป็นแผลในใจน้องไปแล้วมันก็มีชีวิตมัน
ก็มีจิตใจนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็มีการ
ตั้งชื่อหมาตัวนี้น้องไข่ขาว

ส่วนคนที่ไปทารุณกรรมน้องไข่ขาวเนี่ย

แต่ก็ต้องถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ความผิดตามพรบธารุณกรรมสัตว์